แต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าแม่ตะเคียนก็อาจจะอยากได้โต๊ะเครื่องแป้งนะจ๊ะ
ที่นี่เลยค่ะมีคนเอาโต๊ะเครื่องแป้งไปแก้บน
ถวายแม่ศรีมณีทองอะต้องร้องเพลง
มาแล้วแม่จ๋าชุดโต๊ะเครื่องแป้งที่แม่อยากได้

ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้ก็ ต้องได้ร้องไปแล้ว
โต๊ะเครื่องแป้งที่แม่อยากได้
คนดวงดีเขาเอามาจัดให้ถึงที่เลย
นี่คือวัดหลวงพ่อจ้อยนะคะ
ตั้งอยู่ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
แป้งมาถวายเขาดูตลอดข่าวของเรา

ของแม่ตะเคียนแม่ศรีมณีทองไป

เกิดความเชื่อความศรัทธา

โอ๊ยคุณหูตันหูอื้อปะเนี่ย
คนอื่นเขาแสบหูกันหมดแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าปรากฏว่าดันโชคดี

ก็นี่แหละค่ะมีโอกาสก็เลยชื่อเสียงเรียงนามของแม่ตะเคียนแม่ศรีมณีทองก็มีมานานแล้ว
มีโอกาสก็เลยมากราบไหว้พร้อมกับยกของแก้บนมาเป็นชุดใหญ่เลย
ก็คือจัดโต๊ะเครื่องแป้งไปให้เลยนะคะ
แล้วก็เขามีการขอพรกันต่อด้วยอย่างคุณพี่เสื้อดำคนนี้เห็นไหม
จุดทูปอธิษฐานขอพร
ขอให้มีโชคมีลาบขอให้มีความสุขก็ว่ากันไป

มาที่นี่ต้องมาลับสมองประลองปัญญาด้วยการฝึกถอดรหัสลับมาบาง